ข่าวใส่ไข่สดใหม่
เยอะ คริสต์มาสค่ะสุขสันต์วันคริสต์มาสทุกท่านนะคะ

วันนี้ หกสิบเอ็ด กิโลนะคะ พักแค่เซตละ สิบถึงยี่สิบ นาทีเอง

แล้วนะฮะก่อนทุ่มหนึ่งด้วยสิบแปดจุดสิบเจ็ดของเราเนี่ยนะฮะ
นี่นะคุณก้อยคือวิ่งไปในเก้าคน
คือ original ทีมทีมทีมของเขา

คนนึงแล้วก็มีพี่ที่เป็นหมอแล้ว

ผิดนะคะ เนี่ยคือเขาเซ็ตเขาเซ็ตให้เป็น ดาราไปกันเยอะแยะอยู่

แต่ละเซตมี ฉันเห็นไปเครื่องบินมีแต่ดารานั่งไปกันนะ

วันนี้เขาเริ่มที่แขวงทางหลวงเชียงรายตั้งแต่เช้ามืดนะฮะ
ผ่านโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จันทร์

เดิมเนี่ยกะไว้ว่า ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาแน่นอนเลยทีเดียว
คือที่ป้ายเหนือสุดแดนสยามเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะฮะ
บริเวณพรมแดนไทยเมียนมาร์แม่สายเชียงรายนี่แหละค่ะ

ก็เลยหยุดแค่เซตละ สิบถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง

เพราะว่าพี่ตูนก็หยุดเล่นกับคนตลอดทางประมาณนานกว่านี้นะบางที่
เซ็นนู่นเซ็นนี่แจกฟุตบอลเล่นกีต้า
ทักคุณยายทักเด็กเนี่ยยาวกว่านี้อีก

แล้วก็มีรัศมีแขนอยู่ตั้งแต่ลำปางวิ่งทุกวัน

นางเล่นกีฬาแล้วก็นางพูดเหนือ
เรียกแขกเฮฮาตลอดทางเอ็นดู

นางแก้ไขยังไงก็ไม่เชื่อ

เพราะพี่บัวขาววิ่งเยอะอยู่เหมือนกัน

เท่มากเดี๋ยวจะไปที่ป้ายเหนือสุดในสยาม
เพราะพี่ตูนเริ่มจากใต้สุดแดนสยามคือเบตง
จะไปสิ้นสุดที่เหนือสุดแดนสยามคือแม่สาย

คือต้องบอกอย่างนี้ว่าพอเห็นแล้วแบบปลื้มใจจริงนะ
เขาพยายามเขา ทำได้ แล้วก็แขนเจ็บเจ็บนะ ปลื้มใจมากเลยอะ
แล้วก็ถอยจังหวะที่ถอยไปเขาก็มาทดวันละสิบกิโลยี่สิบกิโลอย่างนี้
ล่าสุดนี่คือ หนึ่งพัน ล้านแน่ ทะลุไปเรียบร้อยแล้ว

เพราะมีหลายคนที่กลับไปรอเข้าเส้นชัยเหมือนกันนะคะ
ฉันน่าไปแอปปิ้งเข้าเส้นชัยนิดนึงเนาะ เข้าไปก่อน เข้าไปแล้ว

คืออย่างนี้ตอนที่วิ่งเนี่ยแต่ละเส้นเนี่ย

แต่พี่ก็ไม่ไปรบกวนการวิ่งตรงที่พี่วิ่งไหว
พี่ก็วิ่งรับบริจาคไปอย่างนี้

บางคนก็ให้บางคนก็ไม่ให้ชักมือกลับ

มันเป็นความสุขแล้วก็ทำให้เห็นว่าความสามัคคีมันเกิดขึ้น

เขาไม่ทำท่ากลางหรือว่าพูดเอาบุญเอาคุณอะไรเลย

ให้หมอผู้สู้พยาบาลสู้

หมายถึงบางคนก็กรี๊ดการ์ดเป็นเรื่อง

เรามาอย่างนี้เพื่อทำอะไร

เส้นชัยแล้วค่ะใกล้ นี่ไงเข้าแล้ว จะเข้ายัง จะเข้ายัง เข้าแล้ว นี่จะเข้า หยุดพี่ตูนหยุดพี่ตูนหยุดแล้วพี่ตูนร้ายมาก เอาละ สดเลย

ข้อมือพี่ตูนซะ

ถึงแล้ว ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้ำตาไหล กล้องซูมเลยครับไม่ใช่กล้องเรา
อันนี้สดๆมาจากแม่สายเลยนะฮะ ใช่ค่ะ คุณแม่บอกผ่านสดเอากล้องซูมหน้าพี่ตูนหน่อย นี่สด สาย Breakthrough ทะลุแล้ว
Breakthrough นะคะ Breakthrough ในป้ายอยู่ตรงไหน
ที่เสื้อเขา ฟังเสียงค่ะ ขอฟังเสียงดูซิตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงเป็นเพลงสรรเสริญนะครับ

หมอเมย์ที่ไปร่วมวิ่งนั่งไงหมอเมย์ที่ใส่หมวกใช่ไหมครับ

อ๋อเขาเป็นนักวิ่งมาราธอนจริงๆ
เอาล่ะเข้าเส้นชัยอย่างสมบูรณ์

นาฬิกายี่สิบนาทีตรงพอดีเลย
กว่าที่คาดไว้หลายร้อยล้านนะคะ
เพราะเดิมเนี่ยต้องการจากคนไทยคนละสิบบาทนะคะ
ก็ได้เจ็ดร้อยล้านคือคนไทยมันเจ็ดสิบล้านคน
ตอนนี้ได้ไปแล้วพันกว่าล้านบาทค่ะ
แต่ละโรงพยาบาลก็จะได้ไปโรงพยาบาลละหนึ่ง ร้อย ล้าน นะคะ หนึ่งร้อย ล้านบาท
นี่คือนี่คือสิ่งที่ปลุกให้คนไทยคือรวมกันโดยไม่ต้อง
ไม่ต้องมีอะไรลึกลับซับซ้อน
วิ่งได้วิ่งวิ่งเพื่อคนอื่นวิ่งแล้วก็วิ่งยาวที่สุดวิ่ง
แล้วคนที่เข้ามาให้กำลังใจฉันว่าก็ให้อย่างจริง
จะวิ่งแกก็บอกนะว่าคนไทยเนี่ย
จริงเหรออ๋อนั่นไงป้าอยู่นั่นไง
คือคุณตูนกับวิ่งก็บอกนะครับว่าคนไทยเนี่ยมีกี่ล้านคนล่ะ

นะหรือคนละ เจ็ดสิบล้าน ขอ สิบบาทก็เจ็ดร้อยล้านแล้วคนละบาทก็เจ็ดสิบ เจ็ดสิบล้านบาท ขอสิบบาทก็ เจ็ดร้อย
แต่ปรากฏว่าตอนนี้ไปเป็นพันกว่านะฮะ

ไปถึงใต้ค่ะเพราะว่าเริ่มที่ป้ายใต้
เมื่อกี้เห็นแอบเห็นยี่สิบองศายี่สิบเอ็ดองศา

ก็ยังโอเคอากาศอากาศกำลังดีเหมาะกับการวิ่ง
ดึกสิดึกก่อนสิแม่สายเขาก็ไม่ธรรมดา
สอหอต้องวิ่งไปด้วยพุงกระเพื่อมเจอคุณพี่ อืม
เราดูตอนที่ถ่ายกับรูป
ขอดูป้ายเหนือสุดในสยามให้ชื่นใจหน่อย

ปิดด่านแล้ว ท่าขี้เหล็ก ไปเอง
นี่นะฮะสุดยอดสุดยอด
นี่ไง คนเดียวมาเลยเดียวเดียว
ธิวราคงมาลัยชื่อนี้จะอยู่ในประวัติศาสตร์

รู้สึกชื่อของเขาจะเป็นถนนแล้วที่สุพรรณบุรี
อนุมัติแล้วแต่ยังไม่ได้ติดป้าย
ดีนะผมว่าดีเลยล่ะคือเปลี่ยนชื่อดี หล่นหล่นหล่น เบียดไงเบียด เบียด ทำไมล่วงแล้วล่ะ วิ่งมาแล้วฮะ
มากเบียดมาก เหนือสุดแดนสยาม แดนสยาม
เอาถึงแล้ว นี่ให้เคาะระฆังด้วย โอ้ยน้ำตาไหล
เป็นผู้ว่านะฮะ เนี่ยความปลื้มใจของคนไทย

เชื่อไหมก่อนที่เขาจะวิ่งเนี่ยนะเขาวิ่งอยู่ในซอยบ้านอะ

ซอยเดียวกันบ้านอยู่ใกล้กัน
ผมระหว่างขับขับรถอยู่ก็เอ๊ะแต่คนนี้มันวิ่งอะไรตอนบ่ายสาม

วิ่งกลางแดดให้ร่างกายชิน โอ้ย
นั้นคุณตูนปฏิบัติภารกิจสำเร็จ
และภายในเวลาที่กำหนดก่อนเวลาที่กำหนด

จริงแล้วทดไปหลายวันแต่พี่ตูนก็สามารถจะทำให้อยู่ในเวลา
วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม
อย่างที่บอกไว้ คุณคือฮีโร่จริงๆ

เขาบอกว่าเป็นความสุขและทำให้คนไทยเกิดความสามัคคีกันมากขึ้น
พันกว่าร้านเนี่ยมันได้จากความสามัคคี

การออกกำลังกายและการทำประโยชน์ให้คนอื่น

แต่คุณก้อยหน้าใสมาก ก็ใช่ไง
ครีมยี่ห้ออะไรอยากใช้บ้าง รู้มาก

ฉันจะไม่เลิกลาฉันจะตาม

คุณพ่อคุณแม่อ๋อคุณพ่อคุณแม่ อะไร แล้วก็น้องสาว นี่นะ

แต่ก็มีดาราเข้าไปให้กำลังใจกัน

น้องตูนหน้าไม่เหมือนตูนเลยเนอะ

สุดยอดแล้วผมบอกเลยตระกูลนี้
มีหนวดคุณพ่อนะดูพอดีพอดีคุณแม่ก็ดูพอดีพอดี
ตูนเขาเวลาที่สัมภาษณ์เขากลัวเสียงดังนะ

พี่หนูในฐานะที่หนูสัมภาษณ์เข้ามาโดยตลอด

วิ่งอยู่นะ นี่นะ

ครับก็ต้องกราบ
ขอบพระคุณขอบพระคุณคุณตูนด้วยนะครับ

ทำสิ่งดีให้กับคนไทยนะครับทุกคนนะครับ
หนึ่งพัน ล้านบาทที่ทำได้ได้มากมายก้อย คนนี้สุดยอดจริงๆ ก้อยสุดยอดจริง ๆ เคียงข้างจริง ๆ support จริง ๆ ลมใต้ปีกพี่ตูนจริง นะฮะ ที่นางให้สัมภาษณ์เออใน

ก็ยอมรับตรง แต่วิ่งเยอะมาก

ต้องดูจังหวะว่าพี่ตูนต้องการอะไรหรือหิวน้ำไหมหรือเขาต้องแบบแทรกตัวเขาแบบพอเวลาพี่
เขามองซ้ายมองขวาเขาเป็นห่วงก้อยมากเพราะว่ากลัวก้อยเป็นลมหรืออะไร
ที่ฉันเห็นนะเอาผ้ามาให้พี่ตูนนะผ้าเย็นนะ พี่ตูนส่งให้ก้อยก่อน โอ้ฉันแบบน้ำตา คลอเลย ก้อยจะ ใช่ ใช่ เข้าแบบ ปุ๊บปั๊บไปรอรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

นางวิ่งเยอะจริง
เนี่ยที่ก้อยค่ะแล้วมันยิ้มแย้มแจ่มใสคุณนาย

ฉันอยากให้เธอไปวิ่งแล้วเมเฟื่องอารมณ์วิ่งข้างเธอจังเลย

ผมต้องดึงมาจากเมนแล้วเช็ดหน้าตัวเองก่อน
โอ้ฉันชื่นใจ ร้อน

เอาที่ที่วิ่งอยู่ด้วยกันนะฮะ

จะมีบรรยากาศสดไปเรื่อยนะครับ

น้ำตาไหลเราเข้าข่าวกันหน่อยไหมฮะ

พ่อยิงแม่สาหัสนี่ไงฮะต่อหน้าลูกเนี่ย

ลูกส่งเข้าไปเรียนแล้วนะฮะใช่ไปส่งลูกที่โรงเรียนนะฮะ

ยิงตัวเองเสียชีวิตนะครับต่อหน้า

ส่งลูกเข้าเรียนไปแล้วแล้วปรากฏว่าตัวเอ่อ
ตัวสามีเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกับตัวผู้เป็นแม่อยู่
แล้วก็ประมาณสักเดือนนึง
ก็ยังไม่ได้มีการที่จะมาดีกัน
ทางสามีเนี่ยก็เลยได้มีการขี่มอเตอร์ไซค์ไปดักรอ
เพื่อที่จะตกลงตกลงว่าคือของง้อคืนนี้ปรากฏว่าฝ่ายหญิงเขาไม่ยอมแล้ว
พอลูกเข้าไปโรงเรียนเสร็จปุ๊บเขาก็เลยชักปืน
ยิงไปที่ท้องของภรรยาในสองนัด
หลังจากนั้นก็ยิงจ่อขมับตัวเอง เสียชีวิต ตาย
แต่ว่าตัวภรรยาเองตอนนี้ยังสาหัสอยู่นะฮะก็กำลังช่วยชีวิตกันอยู่นะครับ
ซึ่งทั้งสองคนนี้นะฮะมีลูกสองคนนะครับ เรียกว่าอยู่กันมานานกว่า สิบสี่ ปี
มีลูกชายสองคนคนโตอายุเก้าขวบนะครับคนเล็กเนี่ยหกขวบ
แต่หลังทั้งคู่มีปากเสียงกันทะเลาะกันบ่อย
ก็เลยมีการแยกกันอยู่ประมาณสามอาทิตย์กว่า
แต่ว่าทางฝ่ายชายเองก็เรียกว่าพยายามง้องอนมาตลอดเวลาแต่ไม่ยอม

เนี่ยนะฮะก็เป็นภาพบรรยากาศในวันนั้นที่ส่งลูกไปแล้วนะฮะ

ยิงอยู่ตรงในในกล้องวงจรปิดนี้ป่ะคุณ
เนี่ยครับอันนี้ก็วิ่งเข้าไปแล้วยิงแล้ว

หน้าประตูโรงเรียนคือเด็กเนี่ยเดินพ้นเข้ามาแล้ว

คือสรุปแล้วบางคนก็บอกว่าเหตุเกิดเนี่ยก็คือเกิดที่โรงเรียน
แต่ไม่ได้ต่อหน้าลูกใช่ไหมฮะ
คือส่งลูกเข้าโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่
ถ้าตรงนี้ก็ดูเป็นลับพอสมควรนะไม่ใช่หน้าเต็มใช่ไหม
ขอบมุมมุมตึกของโรงเรียนมุมตึกหน้า

ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปแล้วแล้วเมียคุณไปอีกคนนึงนะ

เพิ่งจะเก้าขวบเองเขายังไม่สามารถที่จะแบบเออทำมาหากินอะไรได้เลยนะเด็กเก้าขวบ ยังต้อง ไม่ได้อะไรทั้งนั้น
พ่อแม่เนี่ยดูแลอยู่แล้วคุณไปทำแบบนี้เนี่ยผมว่ามันแต่อย่างว่านะคนตายไปแล้วเราไปพูด
ไม่ได้หรอกจริงแต่ว่าก็เป็นอุทาห
สำหรับพ่อแม่ที่มีลูกอยู่แล้วทะเลาะ

ตายเนี่ย ไม่คุ้มเพราะมีลูกอยู่นะฮะอันนี้ ส่วนคุณแม่ทุกวันนี้ยังต้องเขาอยากบอกว่าอาการ
ยังไม่พ้นโคม่าเลยล่าสุดที่บอกมาก็
โดนปืนไปสองนัดแต่พี่ตรงท้องเพราะฉะนั้นอาการก็ยัง
ม่าอยู่ก็ว่ากันไป นะฮะเสื้อพี่มดดำสวยมาก ค่ะเป็นมาทาดอร์ นี่ไงนี่มาทาดอร์ อีกอีกหน่อยก็
ต้องไปอยู่กับเก่งทัชยะอะไรแล้วล่ะ พี่ตูนเลยเขาบอก ไอ้บ้า พี่ตูนใส่เสื้อต้องใส่เสื้อเชียงราย พี่ตูนต้องใส่เสื้อให้ทุกที่ที่ไป อ๋อ อ้าวเมื่อวานนี้งานแต่งงานเมื่อวานเขาบอกว่าประเทศไทยมีสองงานใหญ่เลย
อีกหนึ่งงานก็คืองานของทางฝั่งเซ็นทรัลกับดารา
ก็คือคุณป๊อกพัศกรจิราธิวัฒน์ทายาทตระกูลดังเนี่ยเครือเซ็นทรัล
นางงามจักรวาลคนแรกของประเทศไทย
กับนางเอกชื่อดังก็คือคุณมากกี้นะฮะราศี
คุณมากกี้ราศีตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นเป็น กีฬาที่วัด
จิราธิวัฒน์แล้วเนาะก็เป็นมากกี้จิราธิวัฒน์เนาะ
เป็นนางมากกี้จิราธิวัฒน์เลยเหรอ?
เหรอ คุณแม่ไม่ใช้นามสกุลสามีอะ คุณแม่ของมากกี้เนี่ยเป็นเพื่อนกับผมนะ จริงเหรอเมื่อก่อนแม่เขาเป็นนางแบบ พี่นะพี่เหน่งเนี่ย

ใช่ไหม แล้วก็ยังสวยเหมือนพี่สาวมากกี้มากกว่าเป็นแม่ เออสวย เพราะฉะนั้นวันนี้มากกี้ก็เป็นหนึ่งในสะใภ้จิรา
มีห้างสรรพสินค้าไว้เดินเป็นของตัวเอง
มากกี้ราศีพร้อมสามีคุณป๊อกพัศกรนะครับ
ได้จัดงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสพระราชทานท่ามกลางบรรยากาศเนี่ย
หรูเรียกว่าดาราใครไม่ไปบ้างดีกว่า

ไปป่ะ เมื่อวานถ่ายรายการ ตบปากนะคุณมดดำ อ่อยมากมดดำ ลงไอจีเรียบร้อยแล้วว่าเขาไม่ได้ไปเพราะเขาติดถ่ายราย เออ ทุกคน
ถ่ายรายการไง ฉันถ่ายรายการจริง ๆเอาอย่างนี้ ดาราเขาไปกันเยอะอยู่แล้วนะฮะสำหรับเออคุณมาเคลียร์ก็เหลือเกิน
กี้กับคุณป๊อกเนี่ยก็อย่างที่ว่ากันจะ

แรมของตระกูลเขาเองเนี่ยแหวนเพชร สี่จุดหนึ่ง กรัตนะฮะ

คุณแม่ สุภัสราอายุเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห

ฝรั่งเศสอิตาลีในวันที่สามมกราปีหน้า
โดยมีหมากปรินแล้วก็คิมเบอรี่ไปร่วมทริปด้วย นะ

คนนี้เป็นที่จับตา

เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าทั้งคู่บอกความรู้สึกที่มีให้กัน
ป๊อกยิ้มก่อนกล่าวว่าอยากขอบคุณที่ให้โอกาส

ก็ให้ตนเนี่ยมีโอกาส
คนขวามือนั่นอะไรเหรอ เอียงทำไมขนาดนั้น
ทำไมต้องเอียงนี่คือใหม่ดาวิกาป่ะใช่โอ้โหใหม่ดาวิกา
นี่คือแต้วแต้วแต้วนี่แต้ว

คุณป๊อกก็กล่าวไปน้ำตาคอเบ้าไปเมื่อวานนี้นะฮะ
คุณป๊อกนี่คือออกกำลังขนาดนี้สูบบุหรี่ทำไมกล้ามขึ้นเยอะ

ถูกต้องแต่เมื่อวานนี้เขาไปดูเสื้อผ้าของ มากกี้กัน ดารากัน
ว่าชุดแต่ละชุดเนี่ยตั้งแต่ชุดที่ให้สัมภาษณ์ก่อนเลยไหม
ปักลายอย่างหรูหลาราคามันจะเท่าไหร่อะ

ส่วนชุดในชุดรับแขกเนี่ยเป็นชุดเกาะอกปักลายหงนะฮะ
ด้านหลังมีเรเยอร์สามชั้นแบรนด์ดีไซเนอร์ไทย

เป็นชุดปักคริสตันชวารอสกี้หนักถึงสามสิบเจ็ดกิโลกรัม

ถูกเพราะฉะนั้นเขาก็ยังใช้แบรนด์ไทย
จริงแล้วชุดให้สัมภาษณ์ใช่ไหมแองจี้

ชาแนลมาทำชุดให้เลยอะ

แค่ของชำรวยก็เป็นหมื่นเนี่ยได้ข้าว

แต่เมื่อวานนี้หลายคนบอกแล้วดาราเยอะกันเหลือเกิน

ก็เป็นสองอดีตเพื่อนซี
แต่ก็กลับมาคืนดีกันแล้วคือคุณวุ้นเส้นวิริธิภากับคุณเจนี่เทียนโพสุวรรณ ดูหน่อย
ซึ่งก่อนหน้าเข้าไปเนี่ยไทยรัฐบันเทิงไทยรัฐก็ไปสัมภาษณ์แล้ว
ถ้าเจอกันจะพูดกันได้ไหมจะเจอกันได้ไหม

ปรากฏว่าฝั่งคุณวุ้นเส้นเนี่ยกับ
อ่าอยู่ฝั่งนี้เดินอยู่กับคุณพลอยชวะ

มากับผู้ชาย ปรากฏนั้น
พวกเพื่อนข่าวรายงานแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วมีสโลด้วยมองหน้ากันแวบ
เขาให้อยู่ตรงบริเวณสื่อถูกไหมคะสื่อที่อยู่ตรงนั้น
เสร็จปุ๊บก็ฟึบฟับฟึบฟับ อะไรฟึบฟับ
เหมือนแบบกระบงไปมาฟุบฟับ

ทุกคนก็อ้าวก็เสียดายนึกว่าจะมีช็อตอะไรเหมือนในละครซะหน่อย

ก็เป็นแบบว่าคุณนานารายบินากับเมพิชชนาธิ์เนี่ย

ซึ่งทำเอาสาวเจนนี่เนี่ยถึงกับหลั่งน้ำตานะ

วุ้นเส้นแม้ชาวเน็ตจะวิภาควิจารณ์ไปต่างนานา
ว่าทำไมมีท่าทีเฉยเมย
แต่สาววุ้นก็กอดคอเพื่อนสาวนะด้วยความสนิทสนมเหมือนเดิม

นานาก็พาร้องไห้ไปกับเขาด้วยเธอ

ไม่มีคลิป ไม่มีเหรอจริงแล้วคงไปดูในของพิชนาธิ์ก็ได้ มีอยู่นาง

นานาเหมือนรู้สึกเขาจะพูดว่าผู้ชายถึงเวลาจะจากไป

ทั้ง ต้นเหตุปลายเหตุ

แต่กึ้งเขาก็ไม่ได้ต่อเนื่องอะไรกับคนที่อยู่ในเหตุ พี่หนุ่มเขาที่มันไม่กว้าง

นี่เราเบรกแรกนี่เราไม่ได้พักเลยเนี่ย
สี่สิบนาทีผ่านไป

เขาบอกว่ามีบันไดเลื่อนที่ห้างดังเนี่ย
กินขาเด็ก แต่โชคดีรอดมาได้เดี๋ยวกลับมาครับ ว้าย กลับมากับ

ทุมธานี ปทุมวัน ปทุมธานีสิเธอ ไม่ใช่ปทุมวันเหรอ ฮะ ห้างดังมีปทุมธานีเหรอปทุมวันกันแน่
เอามาฟังเลยดีกว่า สุดหวาดเสียวนะครับบันไดเลื่อนหนีบเท้าเด็กกลางห้างดังนะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้มีการเข้าไปช่วยเหลือนะครับโชคดีนะเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
เมื่อวานนี้นะฮะศูนย์กู้ชีพปฐุมธานีได้รับแจ้งว่าบันไดเลื่อนขึ้นลงนะที่ห้างดังแห่งหนึ่งนะครับ
ในจังหวัดปฐุมธานีเนี่ยหนีบบริเวณเท้าขวาของเด็กหญิงวัยห้าขวบ
ตอนนี้นะยังไม่สามารถนำออกได้แต่ได้หยุดบันไดเลื่อนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ

หลังรับแจ้งนะฮะจึงประสานหน่วยกู้ชีพเทศบาลนครรังสิตเข้าไปช่วยเหลือ

เมื่อไปถึงบริเวณดังกล่าวนะครับที่มีเจ้าหน้าที่ของทางห้างกำลังช่วยเหลือการใช้แฉลง
งัดบริเวณขาด้านขวาของเด็กที่ติดอยู่นะครับ
โดยใช้เวลา ไม่นาน ก็สามารถช่วยเหลือเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับข้าง นะครอบได้ไงวะ
แต่เด็กมีอาการปวดเท้ามากจึงได้ให้กู้ชีพเทศบาลนครรังสิตเนี่ย
พาไปโรงพยาบาลโดยด่วนนะครับจากการสอบถามนะครับ
ทางนายพีรพงศ์ซึ่งเป็นอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู
อยู่ที่จุดบางประหันเนี่ยนะฮะได้มีการกล่าวนะครับ
ตนเองได้เดินทางไปทำธุระกับคุณแม่ที่ห้างดังกล่าว
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงเด็กร้องแล้วก็มีคนเอะโวยวาย
ก็เลยวิ่งไปตรงบันไดเลื่อนนะครับไปพบว่ามีเด็กคนนึงเนี่ยนะ
ขาเนี่ยติดอยู่ที่บันไดเลื่อน โดยที่มีคุณพ่อของเด็กกำลังอุ้มลูกของตัวเองอยู่นะฮะ
ตนก็เลยรีบเข้าไปช่วยเหลือก็พบว่าขาเนี่ยถูกหนีบแน่นมากนะฮะ
ก็เลยรีบแจ้งโทรศัพท์ไปที่ หนึ่งหกหกเก้า จดไว้เลยนะฮะ หนึ่งหกเก้า นะครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ของห้างจะวิ่งมานะครับพร้อมด้วยแฉลง
แล้วก็ช่วยกันงัดจนสามารถช่วยเหลือเด็กหญิงคนนี้เนี่ยออกมาได้โดยปลอดภัยนะครับ

คืออยากรู้จะได้ป้องกันจะได้ตักเตือนกันได้ว่ามันเข้าไปได้นะ
มันเล็กมากเลยนะตรงขอบขอบติดกับที่เป็นราวกั้น

ยังไงวะเนี่ย
จริงแล้วเป็นขาข้างซ้าย ขาข้างขวาเข้าไปอุ้ยไม่รู้อะ
หายไปหลายวันท่านผู้ชมคะตอนนี้ได้เวลาเช็คผมกันแล้ว

ตัวช่วยเพื่อคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายปิดผมขาวได้ฉับไว

ให้สีผมติดทนไม่จางออกหลังสระ

ดำน้ำตาลเข้มแล้วก็สีน้ำตาลธรรมชาตินะครับ
ใครอยากสวยอยากหล่อสีไหนเลือกได้เลยนะครับ
แถมนะครับยังใช้ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ
บีบครีมสองหลอดลงบนแปลงนะคุณดำหยิบออกมา

นี่นะครับหวีทั่วศีรษะนะทิ้งไว้ห้านาทีแล้วก็สระ

ก็นี่ก็บีบปื๊ดลงไปที่แปลงนั่นน่ะแล้วก็หวีไปเลย
หวีปกติเลย หวีไปเลยแค่นั้นทิ้งไว้เนี่ยห้านาที
ที่สำคัญมันดีต่อใจแล้วก็ยังดีต่อลมหายใจด้วยนะครับ
เพราะไม่มีแอมโมเนียกลิ่นไม่ฉุนอ่อนละมุนต่อเส้นผม
ช่วยให้ผมเนี่ยแลดูเป็นธรรมชาติ
คุ้มค่าเพราะว่าแบ่งใช้ได้มากกว่าหนึ่ง ครั้งอ๋อ

หาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศนะคะ
เช่นท็อปเทสโกบิ๊กซีบูธฟู้ดแลนด์โกเม่มาร์เก็ต

ถูกต้องนะครับเรียกว่าจัดมาเสริมสวยเสริมหล่อนะฮะ
หล่อแล้วหล่อเล่าหล่อแล้วหล่ออีก
หล่อแล้วหล่อเล่าเฝ้าแต่หล่อ
นี่นะฮะเสริมความมั่นใจให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย
ห้า นาทีเท่านั้นเอง คุณจะออกมาหล่อและสวย
จริงถ้าผมขาวมากมันก็ดูแก่เนอ

อายุ๘๔มีเจ้าสาวได้
มากชุดซีทู ยาย่าแซ่บ ยาย่า ณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์ขอข่าวณเดชน์ทำไม
เขาชมว่ายาย่าเนี่ยทำขนมเค้ก วันเกิดเขาใช่ไหม
ณเดชน์บอกว่าคุณพ่อเนี่ยจะได้มีอะไรทำ

คือเขาไปออกกำลังแล้วก็ลืมไปว่าต้องเอาฟิล์มไปล้าง

แล้วแถวนั้นเนี่ยแถวสุขุมวิทมีที่เดียวที่ล้างฟิล์มนะฮะ
ณเดชน์ก็เลยบอกว่าก่อนขึ้นรถไฟฟ้าผมว่าถือติด
มะขามเทศติดมาแล้วกำลังจะเอาฟิล์มไปล้าง
แล้วก็เห็นรถมันติดผมก็เลยกระโดดขึ้นรถไฟฟ้าเลย
ก่อนหน้านั้นไปออกกำลังกายมาด้วยรถมันติดขับ
ไม่ไหวเลยขึ้น บี ที เอส ดีกว่าร้านเขาปิดหนึ่งทุ่มต้องไปถึงก่อน
ปรากฏว่าไม่ทัน ร้านปิดไปก่อนอยู่ดี
เพราะว่าเจ้าของร้านไปงานวันเกิดอะไรสักอย่าง

ไม่ครับผมมีความสุขนะครับที่ได้ทำอะไรอย่างนี้บ้าง

แต่ว่าถุงมะขามเทศของน้องเนี่ยทำให้พี่ประทับใจมากว่า

เออว่ะ มะขามเทศมันอันนิดเดียว
ไม่คือคนเนี่ยเขาบอกเขาถึงไม่สนใจมะขามเทศไง

ไม่ใช่อันนั้นมันโทรศัพท์ที่ตุ๊กเออเออ
อะไรล่ะเขาไปมองมะขามข้ออื่นเขาไม่ได้มามองมะขามเทศ

เขาไม่ได้ไปถึงเขาเปรียบเทียบให้เห็นไงพี่เหมียวว่า

จริงก็มองมะขามข้ออื่นนะ เออแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อันนั้นอันนั้นเป็นเป็นกิ่งมะขาม ขอพูดเรื่องหนุ่มเค้ก

ก็มันเหลี่ยม มีเธอเนี่ยแหละลากเข้าไปเรื่องนี้ เป็นเค้ก
เค้กที่พ่อบอกว่ามารยาททำเค้กให้เหรอคะ
เป็นเค้กที่ทำให้คุณพ่อมาเป่าเค้กกัน
เป็นกุศโลบายกับคุณพ่อด้วยคืออยากให้พิเศษกับคุณพ่อได้มีอะไรทำ
เป่าเป็นวันเกิดผมก็จริงแต่อยากให้คุณพ่อมีส่วนร่วมด้วยนะฮะ

น้องบอกว่าไม่อร่อยได้ไงเพราะมันเป็นสูตรสำเร็จมา

เอ็นดูยายา

นี่มาดูมีรูปยายาเต้นน่ะเต้นงานของมาโก

สุดเวียงเลยเออโชว์เอลเอส

นี่เห็นไหมคะ

งานแต่งทั้งทีสลัดคราบสาวเรียบร้อยแล้วค่ะ
จากหนึ่งในสวงไม่ใช่แล้วนะฮะนี่โอ้โห

นี่ใครนี่ใคร มีมากกี้ เจ้า
ร้องเพลง Make It Happen กับวงไทเทเนียมค่ะ
งานนี้ไทยทั้งร้องทั้งเต้นนะคะ

ลุกเป็นไฟอันนี้ after party
เป็นแหนม เอลเอสจริงนะน้องเอล

ถุงเล็กมาก โอ้โห โดน นี่
ต่อไปอะไรนะ สุดยอดมากนะฮะ

ออมแอมแอมก็คือแฟนเก่าของอ้ำพัชราภา
แต่เรื่องนี้ต้องไปถามหมอช้างถึงจะรู้นะ
ทำไมหมอช้างรู้ดีดีอะ

คือเรื่องของเรื่องของคนก็ไปถามเกี่ยวกับคุณออม

ว่าคุณหมอช้างมาเดินเล่นที่ไทยรัฐเหรอฮะ

หมอช้างครับไหนมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ขออนุญาตเชิญมาออกรายการหน่อยได้ไหม

พรุ่งนี้ขออนุญาตเชิญเลยนะครับพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะ

ผมจะไปเที่ยวมาเกาะครับ เหรอครับ
เพื่อนไว้แล้วผมผิดสัญญาไม่ได้ เออบอกเพื่อนไว้แล้วว่าผมจะต้องยังไงต้องไปมาเก๊าให้ นะฮะ

รับปากอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็ทำอะไรไม่เคยได้หรอกไป

ก็ใช่ไงทั้งไอ้โจ๊กอย่างนี้ทั้งไอ้พอยต์อย่างนี้แต่ละคน

หัวเยอะเหลือเกิน

ถ้าหนูมีผัวหนูจะแฮปปี้มากชีวิตไม่เคยมีผัวเลย

กระเทยเริงเมือง

อมออมออมแอมออมแอมอย่าไปฟังอย่า

บ้าหรือเปล่าฉันจะอ่านข่าวเขารักกันอยู่
มาเตรียมต่อรายการอื่นก็ไม่ได้มารายการเรา
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณไม้ก็บอกว่ารู้เรื่องไหมที่แบบว่า

เพราะไม้ทำงานที่จีนแทบจะไม่ได้คุยกับใครเลยเนี่ยที่ที่
ประเทศไทยเพราะว่าเขาไม่ได้ปรึกษาอะไรกับเรื่องนี้กับผมอยู่แล้ว

เพราะว่าคู่จิ้นก็เป็นเรื่องของการทำงาน
แล้วคนดูก็รู้สึกจิ้นตามเท่านั้นเอง
คู่นี้ดังโคตรเลยนะพี่ เดี๋ยวก่อน

ก็ไม่ได้ว่าอะไร นะฮะแต่ก็ น่าจะรู้จักกันผ่านทาง เพื่อน ยังไม่เจอตัวผู้ชาย คนนี้ไม่ค่อยชอบออก แล้วก็ คนก็ไปโจมตีออมสุชาเนี่ยค่อนข้างจะหนักเลย ก็ไม่รู้ก็บอกว่าไม่เห็น ว่า โจมตีว่าอะไรอะ
เหมาะกันเอามีการไปเปรียบเทียบของอ้ำพัช
เราก็เลิกกันไปแล้วก็ต้องให้โอกาสซึ่งกันและกัน

ไม่เห็นข่าวเลยตัวไม้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เดี๋ยวเราก็คงจะมีนัดเจอกันนั่นแหละ

เบลล่านะครับแปลงร่างเป็นแซนตี้สุดสวยนะครับ
จัดงานปาร์ตี้วันเกิดให้กับคุณเวียนะครับ
เบลล่ารานีนะฮะสวมชุดแซนตี้สาวสวยจูงมือนะครับ
โมมนชนกนะครับจัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดด้วยกันนะครับ
งานนี้หนุ่มคนสนิทอย่างเวียไม่มีพลาด
ยิ้มร่าเลย นี่นะครับ วันคล้ายวันเกิดนะฮะใกล้กันสอง นะ สามช่องเลย
พอดีนะสองสาวนะครับเบลล่ารานีกับโมมนชนกนะครับ
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาก็เลยจัด ปาร์ตี้นะฮะ
วันเกิดด้วยกันนะฮะโดยสาวเบลล่าเนี่ยมาในชุดแซนตี้นะฮะ
ซันตี้นะฮะต้อนรับเทศกาลคริสต์มัสนะครับ
แล้วก็ด้วยความที่ใกล้ถึงวันคริสต์มาสนะก็เลยมีปาร์ตี้สองงานด้วยกันนะครับ

เปิดตัวนี้ออกงานใหญ่เลยเนอะ
คือเวียเนี่ยก็ยิ้มล่าตลอดเลยนะครับ
คนนี้ดูแบบว่าปราบปลื้มมาก
มาดูอันนี้กันดีกว่าความน่ารักน่าเอ็นดูของลูก

เออนี่เต็มรถแล้วนะโตเร็ว

ลูกสาว ลูกขาแล้วไม่เจ็บเหรอลูกเอ้ย

ก็เป็นคลิปวีดีโอที่แบบว่าน้องมายูเกิดอาการเหนื่อยจนหมดแรง

เหมือนตุ๊กตาเหมือนนางหลับอะ

ไม่เอาทิชชู่ให้ลูกหนุนนะแม่เออ

นางหลับจริงๆก็ไม่รู้ทำไมแล้วก็หลับยาวเลยนะ

ขึ้นรถก็อุ้มก็ขึ้นรถก็เขาก็หลับไปมั้งเห็นเห็นพี่เลี้ยงเขาว่า

นะ นี่นะ ดูสิ

หมอช้างเข้ามาทำไมนะวันนี้ เอ๊ะ หมอช้างมาทำไมฮะ วันนี้ พอดีเดี๋ยวจะมาถ่ายทอดสด คุณตูนบอดี้สแลม อ๋อ โอเคเดี๋ยวไงว่างๆวันไหนเชิญออกรายการหน่อย

ไปมาเกาะใช่ไหมครับรับปากเพื่อนแล้วไปใช่ไหมฮะ

ใครอีกอะโฟร์ทโอ้โหจะเจ็ดแล้ว

ไม่เห็นจะมีใครสักคนหนึ่งเลย